เห็นบรรยากาศท้องฟ้าสวยๆ น้ำทะเลสีฟ้าสดใสชายหาดสีขาวแบบนี้ เพราะว่าตอนนี้ค่ะเราอยู่ที่ป่าตองจังหวัดภูเก็ตค่ะ
วันนี้พิชชี่พาเพื่อนๆนะคะ มาที่โรงแรมที่ชื่อว่า Beyond ป่าตอง by กะตะกรุ๊ปค่ะ
เพราะว่าถูกออกแบบมาภายใต้แนวคิดที่ชื่อว่า
ประสบการณ์เหนือระดับของการพักผ่อนอย่างแท้จริงค่ะ

เข้ากับความสนุกสนานของชายหาดป่าตอง
ให้นักท่องเที่ยวนะคะได้จินตนาการเหมือนกำลังแหวกว่ายอยู่ในฝูงปลาขนาดยักษ์

รู้สึกเหมือนอยู่ใต้ท้องทะเลเลยค่ะ
เห็นความสำคัญของนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ที่แสวงหา

และบรรยากาศพักผ่อนที่สนุกสนานไม่ซ้ำซากจำเจ
ทางกาตะกรุ๊ปเลยต้องใช้มือหนึ่งในแต่ละด้านมาร่วมมือกัน
ที่เข้ามาพัฒนา concept design ของเราให้เกิดเป็นมิติขึ้นจริง
และเกิดเป็นตัวอาคารที่สร้างประสบการณ์ให้ผู้เข้าพัก

ที่เชี่ยวชาญด้านการก่อสร้างโรงแรมระดับมาตรฐานมาแล้วทั่วประเทศ
และด้วยความที่เราออกแบบระบบไฟระบบน้ำภายในห้องพัก
เพื่อสร้างประสบการณ์พิเศษให้กับแขกที่เข้ามาพัก
ให้เข้ามาช่วยในการวางระบบต่างให้ออกมาได้อย่างลงตัว
และสร้างความสะดวกสบายให้แขกที่มาพักให้ได้มากที่สุด
Location ของเราเข้าถึงได้สะดวกจากทุกๆด้าน
ทั้งจากด้านหน้าเราเข้าถึงหาดป่าตอง
เรียกว่าเราออกแบบทุกความต้องการของแขกที่มาพักให้เกิดขึ้นจริง
ในทุกๆไลฟ์สไตล์ตั้งแต่การพักผ่อน การดื่มกิน การช้อปปิ้ง
เรียกว่าครบวงจร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย
เราเติมเต็มหาดป่าตองให้มีสีสัน
เพื่อนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่เข้ามาเช็คอิน

คราวนี้ถึงคราวไปดูห้องพักกันบ้างแล้วค่ะ

เป็นผลงานการตกแต่งภายในที่ปราณีตสุดๆ
จากบริษัทกีรติเหมืองห้าจำกัด
เป็นห้องมาตรฐานที่ไม่ธรรมดาค่ะ

พร้อมกับมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันค่ะ

ได้รับความสะดวกสบายสูงที่สุด
มีระเบียงนะคะเพื่อให้ได้เปลี่ยนบรรยากาศ

หรือว่าชมวิวป่าตองยามค่ำคืนก็ได้ค่ะ
นะคะก็คือห้องที่พีชชี่อยู่ณตอนนี้ค่ะ
ให้ความพิเศษก็คือความหรูหรากว้างขวางนะคะ
และที่สำคัญอ่างอาบน้ำแบบ open ด้วยค่ะ

ยังใส่ใจทุกรายละเอียดในการออกแบบค่ะ

และที่พิเศษสุดๆเลยค่ะ คือในทุกๆห้องนะคะ

ได้อย่างสวยงามและชัดเจนมากๆ

เครื่องดื่มเย็นและเพลงเพราะ
ดื่มดำบรรยากาศไปพร้อมกันค่ะ

เขาว่าอาหารกลมกล่อมเข้มข้นครบรสนะคะ
มีทั้งอาหารไทย อาหารยุโรป ฟิวชั่น

ดีไซน์เก๋วิวสวยอาหารอร่อย

ใกล้ทะเลและสถานที่ท่องเที่ยวด้วย

บ๊ายบาย